ก็ทั้งหมดนะครับประมาณสิบสองฉายาที่บอกกันไปเนี่ย
ก็ตั้งโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็คงไม่มีอะไรเจ็บจี๊ดมากนักนะครับในปีนี้
แต่ว่าเป็นการหยิกแกมหยอกเหมือนเช่นเคยครับ
สมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็บอกว่าการตั้งฉายาคนกีฬาประจำปีเนี่ยเพื่อเป็นการยกย่องตามผลงานของคนกีฬาที่เกิด
ขึ้นในรอบปีที่ผ่านมาซึ่งในปีนี้ครับทางสมาคมได้ตั้งฉายาให้กับบุคลากรในวงการกีฬาทั้งสิ้น สิบสอง คน ก็แน่นอนครับเชิดชูผลงานด้วย
แต่ว่าต้องมีหยิกแกมหยอกตามสไตล์นะครับ
เริ่มจากคนแรกพลตรีจารึกอารีราชการันครับ

ได้รับฉายาว่าคุณทวดตะกร่อไทยครับ

แล้วก็นั่งเก้าอี้นายกมาต่อเนื่องเป็นสมัยที่สิบเจ็ดแล้ว

รวมระยะเวลาถึงสามสิบเจ็ดปีนะครับ
โดยไม่มีคู่แข่งมาต่อกรเลย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็รับฉายามาด้วยใจไปทุกงาน

แล้วก็รู้ลึกรู้จริงในด้านกีฬาด้วย

ได้รับฉายาผู้ว่าบริษัท

แต่ว่าตำแหน่งที่ท่านมารับเนี่ยนะครับ

ที่ปรึกษาเยอะมากมาจากหลากหลายวงการ
มากจนนับแทบไม่หมดเลย

คุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลนะครับกรรม
คณะกรรมการโอลิมปิกสากล
ก็รับฉายาตำแหน่งใหญ่ไม่ขาดมือ

ก็รับตำแหน่งใหญ่ต่อเนื่องไม่ขาดมือครับ
อีกหนึ่งคนเสมึกพลเอกเดชาเหมกระศรีครับ
นายกสมาคมกีฬาจักรยานก็รับฉายาหมึกไฟแรง วงเล็บปั่นแซงทุกสนาม
จากบทบาทนะครับการบริหารงานที่รวดเร็วฉับไวแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย
เพราะว่าเป็นสมาคมแรกที่จัดการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยได้สำเร็จในช่วงโควิด สิบเก้า
จากปัญหาเรื่องของไฟฟ้าคือดับเนี่ยนะครับในสนามเย่าถึงสองนัดติดต่อกัน
แล้วนัดที่สองเนี่ยนะครับมาดามแป้งไปหาหลักฐานทุกอย่างนะครับ
ที่ออกมาสู้กับคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทแล้วก็ข้อประท้วงในชั้นของการอุทธรณ์
จนทำให้สิงห์เจ้าท่าเนี่ยชนะการอุทธรณ์แล้วก็ไม่โดนปรับแพ้ครับ
อีกหนึ่งคนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กว่าที่จะกลับมาใช้กันได้ทุกเกมในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
ช่วงโควิดสิบเก้ากับการบริหารจัดการสมาคมนะครับ
ส่วนคนนี้เป็นนักเตะแห่งปีครับอุ้มธีรทรบุญมาทันครับนักเตะสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ก็รับฉายาอุ้มบุญนะครับแล้วก็วงเล็บมาทันเอานามส
ทั้งหมดเนี่ยอ่านรวมกันเป็นอุ้มบุญมาทันปังเอเชีย
เพราะว่าสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ
อีกหนึ่งท่านครับ โคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้รับฉายาโก้เสี่ยงตาย
เพราะว่าอดีตกุญสือทีมชาติไทยสร้างความฮือฮาแล้วก็ตกเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งในช่วงปลายปี
เมื่อตกลงใจไปรับงานโค้ชกับสโมสรฮองอัญญาลายในวีลีกของเวียดนามครับ